ติดตามกันต่อนะครับเกี่ยวกับลีลาขั้นเทพของการแข่งขันฟุตซอลลีกที่เราถ่ายทอดสดนะครับในทุกวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ติดตามหน่อยครับว่าไฮไลท์สนุกมีอะไรกันบ้างครับ
จังหวะแรกเกิดขึ้นเมื่อเจ้าอ๊อฟธนพลมณีเพชรดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทย
รับบอลจากโตต้าพร้อมใช้ตัวบังผู้เล่นทีมเยือนที่ริมเส้น
คลึงบอลหนึ่งจังหวะก่อนจะพลิกตัวลากบอลเข้าไปสนัวผ่านในด่าน
บอลเริ่มจากโตต้าผ่านบอลให้ธนาทิพย์ธนาทิพย์ขึ้นให้โตต้า
โตต้ากลับไปที่ธนาทิพย์ธนาทิพย์เห็นช่องและปาดบอลให้โตต้า
คลึงบอลหนึ่งจังหวะและหวดเต็มข้อด้วยซ้าย
บอลพุ่งตุ้งตะข่ายสวยงาม

คว้าชัยเหนือมภาคขอนแก่นในนัดแรกไปครอง
ต้องรอติดตามชมนะครับ